ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นไปที่ภาคเหนือของเรานะครับ ใครที่รักในการจิบกาแฟ ค่ะ ไปหน่อยค่ะ
จิบไปเพลินแล้วก็ได้เล่นกับน้องหมาไปด้วยโอ้โหต้องไปร้านนี้ยิ่งใครมีสุนัขที่เลี้ยงด้วย
แล้วก็พาไปด้วยยิ่งดีเลยครับ พาหมามาเล่นกับหมา นี่คือสโลแกนของร้านนี้ ดีมากเลยค่ะ
พอไปแล้วก็หมายิ้มได้เลย มีความสุขทั้งคนทั้งหมาครับคุณผู้ชมครับ ดูสิมีธรรมเนียบเจ้าของร้านด้วยนะ
นี่ไงก็คือมาคอยต้อนรับจะได้รู้จักชื่อว่าแต่ละตัวนะชื่ออะไรนะครับ
ที่ร้านเอาไว้รอต้อนรับบริการลูกค้า บางตัวก็นั่งหลับอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มีขนมสำหรับให้กับสุนัขได้ด้วย โอ้น่าทานเนอะ
คนอย่าไปทานนะครับ หยิบให้ถูกขนมนะครับได้ไหมล่ะดู
ดูดูก่อนว่าเป็นแบบว่าสำหรับน้องหมา เออ บางอย่างก็สำหรับน้องหมา
ส่วนขนมสำหรับคนก็มี เพราะว่ามันเป็นคาเฟ่ไง จ้า
ก็คือมีกาแฟมีเค้กมีขนมปงขนมปังให้ทานกันด้วยนะครับ
ค่ะแล้วร้านนี้ถ้าคุณนะครับเป็นคนที่เลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว
อยากจะพาสุนัขมาด้วยก็พามาได้เพราะว่าสุนัขของร้านนี้
เขาเป็นมิตรได้รับการฝึกเป็นอย่างดีแต่เขาก็มีกฎของทางร้านนะครับ
ว่าต้องทำอะไรยังไงก็ต้องศึกษาเรื่องกฎก่อน
แล้วก็เคารพกฎกติกามารยาทเวลาพาสุนัขมาที่นี่ด้วยนะครับ
เพื่ออะไรเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกิด ทำผิดกฎไม่ถูกไม่ต้อง อืม
ตามที่เจ้าของร้านเขาตั้งเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวหมามันกัดกันนะ
มันมีหมาเจ้าถิ่นไงกับหมาที่เป็นแขกไง
บางทีมันเห็นหน้าแล้วมันไม่ถูกชะตากันมันกัดกันก่อนก็มี
มันไม่ใช่ว่าเฟรลี่ทุกตัว ก็ว่ากันไปแต่ว่าคุณผู้ชมครับ
ไปที่นี่รับรองว่าถูกอกถูกใจได้ดื่มกาแฟอร่อยทานอาหารหวาน
ที่แบบว่าถูกอกถูกใจแล้วก็พาน้องหมาเนี่ยนะครับ
ได้กินอาหารอร่อยที่นี่ด้วยก็มีเหมือนกันนี่ดูสิครับ
ค่ะดูสิน่าเอ็นดูเนอะดูเชื่องเชีย
นั่งรอเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีมาแบบว่าแย่งกันอะไรกันนะนี่ เออ รอรับอาหารอย่างเป็นระเบียบเออเออเออไม่มีไม่มี
ช่างน่ารักจริงเลยนะครับอยากลองไปกันก็ไปกันได้ครับ
ตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ร้านนี้เขาเปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่ม
ดีเปิดนานอยู่เหมือนกันนะ ใช่ครับย้ำนะย้ำว่าไปที่ร้านนี้ก็ทำตามกฎกติกามารยาทของทางเจ้าของร้านที่เขาวางเอาไว้
มันไม่ได้ยากจนเกินไปหรอกครับก็ ทำกฎแบบนี้ออกมาเพื่อที่จะให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทั้งคนทั้งสุนัข จ้ะ ถูก ต้อง เอ
แล้วก็เรื่องของสุขอนามัยความสะอาดด้วยเขาจะปิดทำความสะอาดตอนเป็นเวลา
เมื่อกี้บอกเที่ยงบ่ายสาม หกโมงเย็นอาจจะได้สะอาดสะอ้านเป็นทั่วหน้าทั้งคนทั้งสุนัขด้วย
ดีนะถูกอกถูกใจแน่นอนสำหรับใครที่เลี้ยงสุนัขนะคะ